เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปชื่นชมกับนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันค่ะ
ที่ย้ายมาอยู่ในประเทศไทยตั้งรกรากที่นี่เลยล่ะ
พร้อมกับแนวคิดนะคะที่จะสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างจิตสำนึก
แล้วก็ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย
ด้วยการทำเรือจากขวดพลาสติกที่เหลือใช้ค่ะ
แล้วก็เตรียมล่องทะเลอ่าวไทย เพื่อที่จะรณรงค์ให้คนเนี่ยลดปริมาณการใช้ขยะ
แล้วก็การทิ้งขยะผิดที่ผิดทางด้วย ครับ
นักท่องเที่ยวจากประเทศสหรัฐอเมริกามีชื่อเรียกภาษาไทยว่าอิสระ
พร้อมด้วยนักศึกษาจากแผนกช่างเชื่อมโลหะวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์
ช่วยกันเชื่อมโครงเหล็กอย่างขมักเขม้นค่ะ โดยนายเคิร์กกล่าวว่าหลงรักเมืองไทย
ตัดสินใจมาอยู่ที่นี่นานถึง สิบสอง ปีแล้ว โดยพักอยู่ที่จังหวัดหนองคาย
ก่อนหน้านี้เคยสร้างเรือจากขวดน้ำพลาสติกค่ะ เพื่อที่จะรณรงค์ไม่ให้คนทิ้งขยะลงแม่น้ำโขง
ขนาดความยาวของเรือนะคะก็มีความยาวถึงเก้าเมตร
เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้วจะนำวัสดุทั้งหมดไปรีไซเคิลค่ะ
กระทั่งได้ไปเที่ยวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจและชอบทะเลมากๆ
จึงได้ตัดสินใจย้ายบ้านไปอยู่ได้หนึ่งเดือนเสร็จแล้ว
และด้วยความที่ไม่ชอบเห็นขยะถูกทิ้งผิดที่ผิดทาง เช่นทิ้งลงในทะเลบ้างล่ะ
เพราะว่าถ้าทะเลสกปรกอาหารทะเลก็จะสกปรกตามไปด้วย
ครับ จึงอยากรณรงค์คิดก่อนทิ้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
จึงหันมาสร้างเรือจากขวดน้ำพลาสติกให้เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของการรณรงค์ด้วย
คราวนี้ได้ออกแบบเรือให้ทันสมัยและสวยงามมากขึ้น
มีรูปทรงคล้ายกับเรือยอชขนาดความยาว สิบสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร กว้าง หก เมตร
ใช้ขวดน้ำพลาสติกขนาด หนึ่ง ลิตรครึ่งเนี่ยนะคะจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ใบ
นี่ก็รวบรวมขวดน้ำพลาสติกเนี่ยนะ
ใช่รวบรวมใส่ไว้นะคะ หรือว่าอาจจะมากกว่านี้ด้วย มากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ใบก็ได้นะคะ ครับ
ซึ่งขณะนี้ค่ะมีชาวบ้านในพื้นที่นั้นร่วมบริจาคขวดน้ำไปให้จำนวนมาก
คาดว่าจะใช้เงินในการดำเนินการประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
พร้อมทั้งเชิญชวนให้คนที่สนใจร่วมเป็นอาสาสมัครเชื่อมเรือ คัดแยกขวด
หรือว่าบริจาคเครื่องยนต์เรือขนาด ยี่สิบ แรง หรือ สามสิบ แรงม้า
เพื่อที่จะขับเรือออกไปเนี่ยนะคะตามที่ตั้งใจไว้
โดยหลังจากที่เรือสร้างเสร็จและทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นายเคิร์กบอกด้วยว่าจะใช้เรือลำนี้แทนบ้านพักชั่วคราว
และล่องไปในทะเลอ่าวไทยเพื่อที่จะรณรงค์ให้คนที่เห็นเนี่ย
คิดก่อนทิ้ง และไม่ ทิ้งขยะลงทะเลอืมครับ
วางแผนที่จะเดินทางไปตามจังหวัดที่อยู่ติดกับทะเลอ่าวไทย
เพชรบุรีกรุงเทพมหานคร
ไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ โดยจะใช้เรือขวดพลาสติกลำนี้นะคะ ในการเดินทางไม่เกิน สอง ปีค่ะ จากนั้นก็จะรีไซเคิล อืมก็ เป็นความคิดที่ดีนะ ใช่ น่า ตื่นตา ตื่นใจมากแหม่อยากเห็นหน้าตา ที่เสร็จแล้วจังเลยเนาะ ว่าจะเป็น ยังไง ใช่ อืมเออนะ อยาก เห็นตอนล่องทะเลแล้วอะ